แมลงทอดร้านนี้ถ้ามีโอกาสคุณต้องซื้อมาทานนะครับ
ไปที่ตลาดแห่งนี้ตลาดนัดสาแก้วตลาดคลองบักนัดจังหวัดปราจีนบุรี
ร้านนี้ร้านแมลงทอดที่รู้กันดีว่าขายดิบขายดีมาก
ชื่อร้านน้องเอิญแมลงทอดเป็นร้านขายแมลงทอดของหนุ่มสาวคู่นี้ฮะ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายหมดเกลี้ยงทุกวันเขาบอกว่าพลิกชีวิตเลยนะ
คุณชิสาน้องใบตอง ก็คือได้เงินหลักแสนเลยทีเดียว แบบไหนอะ
โหขายแมลงทอดได้เงินเป็นแสน จริง
งั้นไปรู้จักกับเขาไปรู้จักกับชีวิตเขาหน่อย
คุณสุจินจิตจำลองและคุณรุ่งนริน
จิตจำลองสองสามีภรรยาเป็นเจ้าของร้าน
เล่าให้ฟังว่าเดิมทีเนี่ยนะเป็นนุ่มสาวโรงงานมาก่อน
ตัดสินใจลาออกทำธุรกิจส่วนตัวฮะ
โดยการเปิดร้านขายแมลงทอด
รับมาทอดปั๊บขายง่ายเขาว่าอย่างนั้น

ไม่ใช่เครื่องบิน ไม่ใช่แบบนั้น ก็แมลงอะมันมีปีกบินอะ
บางตัวก็บินบางตัวก็คลาน

ตามงานวัดตามงานคอนเสิร์ตหมอลำ
และตลาดนัดในเขตจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสะแก้ว

เขาบอกวันหนึ่งสามพันถึงหกพันบาทต่อวันเลย
มันแล้วแต่คนเยอะคนน้อยในแต่ละวันไง

แล้วก็อาศัยประสบการณ์ขายตรงนั้นขายตรงนี้

สุดท้ายขายดิบขายดีและตัดสินใจไปขายเนี่ยวันพุธนะจะไปขายที่ตลาดนัดสุภผลกบินบุรี
วันพฤหัสบดีและวันอื่นจะขายอยู่ที่ตลาดนัดสาแก้วตลาดคลองบักนัด
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงยี่สิบนาฬิกาก็คือสองทุ่ม
และหากมีคอนเสิร์ตหรืองานรื่นเริงต่างก็ตัดสินใจไปแบบแวะไปชั่วครั้งชั่วคราวก็มีเหมือนกัน
แต่ถ้าอยากกินจริงแล้วก็อยากลองดูแล้วก็โทรไป ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า แปด
ผมว่านี่เป็นอาชีพที่ดีนะขายแมลงทอดเนี่ยนะเราเห็นหลายคู่หลายคนพลิกชีวิตได้จากการขายแมลงทอดนะครับ
บางคนออกจากงานมาเพาะเลี้ยงตั๊กกะแตนจิ้งหรีดขายแล้วก็เอามาทอดขายแบบนี้เป็นตัวอย่างของคนทำมาหากินนะคะ